มีข่าวดีมาบอกสำหรับกลุ่มสายอาชีพช่างฝีมือนะคะ
เพราะว่าปีใหม่นี้
คณะกรรมการค่าจ้างเขาปรับปรุงอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ
แล้ว สิบเก้า กลุ่มอาชีพด้วยกันนะคะ

เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ประกาศคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ
โดยปรับปรุงอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ
กลุ่มสาขาอาชีพ สิบเก้า อาชีพด้วยกัน

มีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหน้า

กลุ่มอาชีพทั้งหมดก็ประกอบไปด้วยสาขาอาชีพช่างเครื่องกล

ก็จะเป็นช่างสีรถยนต์ช่างเคาะตัวรถ

ไปจนถึงช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศรถขนาดเล็กนะคะ
โดยปรับขึ้นอัตราใหม่เป็นวันละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ไปจนถึงวันละหกร้อยห้าสิบบาท
ขึ้นอยู่กับสาขาอาชีพแล้วก็ระดับงานค่ะ
ก็จะได้แก่ช่างเย็บช่างเครื่องประดับ
ช่างสีเครื่องเรือนช่างบุครุพันธ์
ตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับสามเหมือนกันนะคะ
ปรับขึ้นตั้งแต่วันละสามร้อยสี่สิบห้าบาท
ไปจนถึงวันละกว่าแปดร้อยบาท
ขึ้นอยู่กับสาขาอาชีพแล้วก็ระดับงานค่ะ
โดยเฉพาะเครื่องประดับอัญมณีระดับสาม
กลุ่มนี้จะได้รับค่าแรงอัตราใหม่สูงสุด
ถึงวันละแปดร้อยยี่สิบห้าบาทเลยนะคะ

ก็มีนักบริหารการขนส่งสินค้าทางถนน

ก็จะเป็นพนักงานระดับหนึ่งและระดับสองนะคะ

จนถึงวันละห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ

อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง
พนักงานผลิตชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง

พนักงานประกอบเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง
และช่างทำสีเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงนะคะ
จะเป็นระดับงาน หนึ่งถึงสอง เท่านั้นที่ได้ปรับอัตราใหม่ค่ะ
ก็จะเป็นตั้งแต่วันละสามร้อยห้าสิบบาทไปจนถึงสี่ร้อยห้าสิบห้าบาท

รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์

ปรับขึ้นอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ
ในกลุ่มสาขาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์

เพราะเป็นการปรับขึ้นตามคุณวุฒิวิชาชีพ
เป็นการสร้างกำลังใจให้กับช่างที่มีความสามารถค่ะ
มองว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบกับราคาสินค้าที่เกี่ยวข้อง
แต่ก็อาจจะทำให้มูลค่าการบริการนั้นสูงขึ้น

เพราะว่าค่าแรงมันก็มีแนวโน้มปรับขึ้นนะฮะ